แบ่งเนื้อควายแก้บนไม่ลงตัวถึงขนาดฆ่าถึงขนาดแกล้งกันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าศาลเจ้าพ่อฟ้าเฟืองตำบลบ้านเอื้อมที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
มีคนถูกแทงเสียชีวิตในท่านั่งคุกเข่าคว่ำหน้ากับพื้นเนี่ย
ก็คือนายนิยมปิงแก้วอายุห้าสิบแปดปีจมกองเลือดอยู่หน้าศาลเลยนะฮะ
มีแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่หน้าอกซ้ายสามแผลแล้วก็หลังอีกสี่แผล
ผู้ก่อเหตุเป็นญาติกันนะฮะชื่อว่านายบุญเรืองทิพย์โหลอายุหกสิบปีนะครับ
ชาวบ้านคุมตัวไว้แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวต่อ
ก่อนเกิดเหตุทั้งนายนิยมผู้ตายและนายบุญเรืองผู้ก่อเหตุ
มาร่วมงานแก้บนเพราะมีคนในหมู่บ้านสอบติดข้าราชการ
แล้วก็เฮกันนะฮะก็เลยมาแก้บนล้มควายหนึ่งตัว
เพราะว่าสารเจ้าฟ้าเฟืองเนี่ยนะฮะเจ้าพ่อฟ้าเฟืองเนี่ย
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือขอโชคขอลาบหน้าที่การงาน
สมหวังจะนำเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมูมาแก้บน
อันนี้แก้ทั้งตัวเลยคุณล้มควายทั้งตัวเอามาถวายนะฮะ
หลังล้มควายเสร็จในช่วงเช้าก็นั่งดื่มกินเหล้ากินเลี้ยงกัน
กระทั่งช่วงบ่ายทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุมีปากเสียงทะเลาะกัน
เรื่องอะไรฮะเรื่องแบ่งเนื้อควายที่เอามาแก้บนเอามาถวายเนี่ย
แบ่งกันไม่ลงตัวคนหนึ่งได้มากคนหนึ่งได้น้อย
พยายามที่จะห้ามปรามไม่ให้ทะเลาะกันแต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด
เมื่อผู้ก่อเหตุนะกระหน่ำแทงผู้ตายจนสิ้นใจในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวนายบุญเรืองไปสอบสวนที่สพ.
ให้การบอกว่าเขามีหน้าที่เชื่อดควายตัวนี้แหละควายถวายเนี่ยนะครับ
แบ่งเนื้อควายให้เฉลี่ยคนละสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้คิดเป็นบาทนะ
เฉลี่ยให้ชาวบ้านอะไรกันด้วยแต่ผู้ตายไม่พอใจมาถามว่า
มึงมีปัญหาอะไรและตรงมาชกผมแล้วก็รัดคอผม
มีดเนี่ยแทงออกไปมั่วแทงออกไปมั่วนะ
ไม่รู้ว่าโดนไปกี่แผลจนทำให้เขาตายนะครับ

ก็เขามาตีผมตีขึ้นมาหักคอผมเนาะ
ปั่นปูนจีนได้เนาะ ก็ได้ว่าถ้าคอผมก็สู้ได้ผมก็ต้องสอกขึ้นไปก่อนเนาะแต่กี้แพ้เมื่อกี้แพ้ผมกับบ่หูเนาะ เฮาเมาก็ครับ

เมาทุกคน

ส่วนภรรยาผู้ตายเล่าให้ฟังว่าทั้งคู่เคยมีปัญหากันเรื่องเลี้ยงวัว

ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุโหดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ
แล้วผู้ก่อเหตุนั้นเวลาเมาเนี่ยคือชอบเพี้ยน
นี่ภรรยาผู้ตายบอกควบคุมตัวเองไม่ค่อยจะได้ฮะ

พนักงานสอบสวนได้นำตัวนายบุญเรืองมาสอบสวนเพิ่มเติมนะฮะ
โดยมีทนายความจากสภาธนายความจังหวัดลำปางเข้าร่วมรับฟังด้วย

ฆ่าผู้อื่นแล้วก็ช่วงบ่ายนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบประกอบประกอบคำรับสาภาพต่อไปนะครับ
แล้วก็ล่าสุดตำรวจคุมตัวไปทำแผนแล้วนะฮะ
คำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุแล้ว
หลังจากนั้นจะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

นี่เจ้าพ่อคงโอ้โหอะไรเนี่ย